กียรตินาวีในมุมแดงจากร้อยเอ็ดกับหนึ่งตระการ เอ็กซ์ซิบิคอนยิมจากสุรินทร์ครับ หกสิบหก กิโลกรัมนะครับคู่นี้ ดูครับพยายามจะกดไว้เสียบซ้ายก่อนครับเพชรสาเกตโต้คืน แล้วนี่ครับเผลอเป็นไม่ได้ครับกาดตกนี่เดี๋ยวเป็นเรื่องครับศอกของทางด้านหนึ่งตระการรออยู่นะครับ เอาละครับเดินทางมาถึงยก
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับดุเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้
เหลือเวลาอีกสามนาทีครับ
โอ้โหดูแกฟันมาจากด้านบนลงล่างครับทางด้านเพชรสาเกต
แล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คู่ที่สี่ของรายการครับระหว่างทางด้าน
เพชรสาเกตเกียรตินาวีครับกับหนึ่งตรการเอ็กซิลิคอนยิมครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบหก กิโลกรัม
โอ้โหแลกกันตลอดได้กันคนละแผลสองแผลเลยครับวันนี้
เลือดนั้นชะโลมหน้าของทางด้านเจ้าหนึ่งตระการ

ดูครับวงในพยายามจะงัดศอกครับ
ขยับยกหลอกแล้วเสียบด้วยซ้าย

หลอกง่ายครับแต่ว่าวันนี้แข็งแกร่งจริงครับ

โอ้โห ถูกคู่ถูกเวลาจริงครับ
แต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันครับบนเวทีครับ

เอาละครับไปบนเวทีครับ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, เพชรสา